ส่วนเรื่องคดีน้องชมพู่ค่ะยังไม่จบนะคะ
ก็ยังคงมีการดำเนินการต่อเนื่องกันอยู่
แล้วก็ล่าสุดป้าแตนเนี่ยไปรับทราบข้อกล่าวหาในคดีน้องชมพู่แล้ว
ที่สภกกตูมตามที่ได้รับหมายเรียกนะคะ
เจ้าตัวบอกว่าพร้อมสู้คดียืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเองค่ะ
ซึ่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดกับการตายของหลานนะคะ
แตนก็บอกถึงเรื่องนี้นะคะ
นางสาวสมพรหลาโพหรือป้าแตนและนายชัยพลวิพาหรือลุงพลเนี่ย
เดินทางมาที่สภกกตูมที่อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
พร้อมทนายความคือทนายรัชพลศิริสาคร
ที่มาทำหน้าที่แทนทนายตั้มหรือนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
มารับทราบข้อกล่าวหาร่วมกันกระทำผิดกับผู้ต้องหา
โดยร่วมกันกระทำการใดแก่ศพของน้องชมพู่
สภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพ
ก่อนการชนะสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น
ในประการที่น่าจะทำให้การชนะสูตรพลิกศพ
ผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป
ตามที่บรรยัติไว้ในประมวลกฎหมาย
วิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้า
โดยเป็นการกระทำของบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป
เป็นการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา

ทางทนายรัชพลเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าว
ก่อนจะเข้าไปรับฟังการแจ้งข้อหาของป้าแตนนะคะ
บอกว่ายังไม่รู้ว่าหลักฐานชี้ความผิดนี่คืออะไร

ถ้าจะต้องประกันตัวทางป้าแตนก็เตรียมหลักทรัพย์มาพร้อมแล้ว
แต่ความจริงข้อกล่าวหามีอัตราโทษเพียงแค่จำคุกหกเดือนถึงสองปี

ด้านป้าแตนเองก็บอกว่าตอนที่รู้ข่าวว่าจะถูกแจ้งข้อหาก็งงค่ะ

ป้ายืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเองและจะต่อสู้เพื่อพิสูจน์ตัวเอง
ส่วนทางลุงพลก็มีความเครียดอยู่บ้างแต่ก็พร้อมสู้คดีนะคะ
มันไม่มีโทษนะครับ ก็รู้สึกว่าเอ๊ะอะไรทำไมมาถึงเราอะไรเงี้ยมันก็มีความกังวลบ้างแล้วก็ยิ่งมีข่าวว่าจะมีถึงลูกเราอะไรเราอย่างเงี้ย ก็ให้มันเป็นตามกระบวนการเราไปเราก็พิสูจน์ตัวเองไป ก็ป้าก็บริสุทธิ์ใจทุกครั้งค่ะแล้วก็ป้าก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกอย่างเกี่ยวกับหลานตัวเอง
ส่วนนี้เราก็อยากให้ทางเจ้าหน้าที่ท่านทำงาน แบบรอบครอบแล้วก็รัดกลุ่มนะครับ